ทานข้าวเช้าแล้วแต่ว่าอยากทานของว่างขนมของหวานให้มันแบบ
กระชุ่มกระชวยกันหน่อยนะฮะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปทาน
โรตีกันหน่อยโรตีเดิมทีก็อาจจะมีรถเข็นหรือว่าร้านข้างทางแต่ว่า
สองพี่น้องเขาทำเป็นคาเฟ่โรตีเลยนี่เข้าไปสั่งโรตีแล้วก็ถ่ายรูปกันได้
สบายนะฮะการทำโรตีการรินชาดูได้หมดทุกอย่างเลยนะ
เขาทำให้เห็นกันที่แบบในร้านในคาเฟ่เขาเลยสัมผัสถึงความกรอบ
นุ่มของโรตีเห็นไหมนี่ทำแบบนี้เลยหอมไปทั้งร้านเป็นชาเดลาสูตรอินเดีย
คุณผู้ชมแป้งโรตีมันหนานุ่มมากเหลือเกินกรอบนอกนุ่มใน
ทอดน้ำมันชั้นดีมากเมนูมีให้เลือกหลายอย่างใครชอบธรรมดาธรรมดาก็โรตีธรรมดา
ใครชอบพิเศษหน่อยโรตีมะพร้าวอ่อนก็มีโรตีตัดกรอบก็มีโรตีฮอตดอกโร
ระเบิดชีสสลัดทูน่าพิซซ่ามีหมดเลยครับนะฮะราคาเริ่มต้น สิบห้า บาทเท่านั้น
อันนี้เป็นแบบพิซซ่านี่แต่เป็นเป็นเนื้อโรตีนะครับนะฮะแน่นอนนะครับ
โรตีมันต้องทานคู่กับชาคนทางใต้ชอบ ชอบมากเลย ใช่
ก็ชอบกินกับชาร้านนี้เขามีทั้งแบบร้อนแบบเย็นหรือแบบปั่นเขาใช้ชาเดราบางคนเรียกว่าชาแขกหน้าตามันก็จะเหมือนชาไทยนี่แหละคุณผู้ชมแต่รสชาติเนี่ยมันจะเข้มกว่ามันจะหอมกว่ามันจะกรมกร่อมลงตัวนะฮะชาเดราเป็นชาแท้แท้ส่งตรงนำเข้ามาจากอินเดียเลยนะฮะแต่ถ้าใครอยากเอาชาไทยธรรมดาก็มี
สั่งเครื่องดื่มแล้วก็โรตีเอาไปนั่งทานกันแบบชิคในร้านที่เป็นคาเฟ่ดูโก๊บข้นมากเลยเห็นไหมเข้มข้นมีฟองนมด้านบนนะฮะเนี่ยถ่ายรูปหน้าร้านแบบนี้ชิวระหว่างรอโรตีกับเครื่องดื่มบรรยากาศมันก็ดีครับแม้ช่วงโควิดนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าที่นี่เขาก็อร่อยเขาก็มีมาตรการต่างมากมายแห
กับอัศมาเขาแปลงโฉมร้านโรตีธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะคุ้นชินกันกลายเป็นคาเฟ่ที่มันทันสมัยรองรับลูกค้าทุกรุ่นทุกวัยสามารถไปได้นะฮะเขาก็บอกว่าอยากจะให้ร้านขายโรตีมันกลายเป็นที่ที่คนที่เขามาพบปะกันนะนะฮะจะได้แบบทานโรตีกันไปเอาโรตีให้มันแบบทันสมัยมากขึ้น โค่ะ น่าทานมาก โอ้ย หิว เลยอะ อ้น่ากินเนาะ โอ้เห็นแล้วแบบ อยาก กินเลยนะ เออเขาบอกว่า ตำนานของเขาเนี่ยเป็นตำนานน่าทานมาก เลยอะ มัตตบะเนี่ย
ความอร่อยมากว่า แปดสิบ ปีทำสืบทอดกันมา ห้า รุ่นแล้วนะใครสนใจโอ้เราสามคนก็อยากไปกินแล้วนะแต่อยู่อุทัย
ใส่นมซะหน่อย นี่มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน นะเขาเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม ใส่นมเยอะ ค่ะ
เบอร์โทรกับเพจขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อย นะฮะ อะอยากไปก็ไปเลย
ใครไปแล้วส่งตรงมาให้พวกเราสามคนด้วย อืมอันนี้แหละที่ต้องการเดลาโรตีใช่ไหม เออเดลา
ชอบโรตีแบบไหนคะใส่ไข่หรือใส่นมใส่ใส่ทั้งคู่ใช่
ผมโรตีเปล่าผมไม่กล้าเล่นกับคุณเลยผมเกรงใจ
ที่จังหวัดอะไรนะฮะอุทัยธานี แต่ไม่มีชาชักเหรอ อยากกินชาชักนี่ ครับ ไม่มี
เขามีขายอย่างนี้ก็จะกินอย่างนั้นมีไอ้นี่จะกินไอ้นั่นมีไอ้นั่นจะกินไอ้นี่ หมดติดแล้วนะครับเออ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากจะไปกินโรตีเลยวันนี้ ใช่ครับ